ส่วนการทำธุรกิจเราต้องมองหาโอกาสก่อน
เมื่อมองหาเจอเราวิเคราะห์เราประเมินว่าจะได้อะไรกลับคืนมาบ้าง
เมื่อวิเคราะห์ประเมินได้แล้วนะครับก็จะเป็น เจ้าจะสำเร็จ
อย่างตัวอย่างที่ผมจะยกให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟหลายแบรนด์
เขาบอกว่าจริงแล้วผลิตมาจากโรงงานของบริษัท
ด้วยความนิยมการดื่มกาแฟที่เพิ่มมากขึ้น
จึงทำให้บริษัทนี้เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดี
ในการสามารถขยายธุรกิจจากขนาดเล็ก
ขึ้นเป็นขนาดเป็นเงินล้านได้
ดังนั้นเราติดตามได้จากรายงานคุณเขมิกา

เล็ดกาแฟจากที่ราบสูงบริเวณ
คั่วออกมาเป็นเมล็ดกาแฟหอมกลุ่น
เป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับแปรรูปเป็นกาแฟประเภทต่างๆ

สกัดเอสเพรสโซป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ
อย่างเช่นโรงงานไอศกรีมโรงงานนม
จำหน่ายเมล็ดกาแฟให้กับร้านกาแฟสด
นำน้ำกาแฟเอสเพรสโซไปผลิตเป็นกาแฟสำเร็จรูป
รวมถึงกาแฟพร้อมชงสูตรต่างๆ
เราก็ยังมุ่งเน้นตลาดในเมืองไทย นะคะ
แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับคนไทยทาน
แล้วก็ราคาก็คือยังสามารถที่จะรับกันได้
แต่อยู่ในเกรดของพรีเมียมทั้งหมดถ้าพี่จะทำ
นี่อย่างตลาด ที่ใช้ราคา ตัดกัน
หรือว่าหันกันลดราคาสู้กันเนี่ย
เราก็คงหนีจากตลาดตรงนั้นไป
ธุรกิจเริ่มต้นจากเห็นโอกาสในตลาดกาแฟ
ที่ประเมินแล้วว่าจะมีมูลค่าตลาดและขยายตัวสูง
กระทั่งปัจจุบันมีลูกค้าทั้งในและต่างประเทศค่ะ
จากผลิตภัณฑ์กาแฟแล้วยังมีลายผลิตเครื่องดื่ม

ทั้งแบบพร้อมดื่มแบบเข้มข้น
และแบบผงสำเร็จรูปอาหารเสริม
รวมถึงทำแบรนด์ของตัวเอง
ดังนั้นการรักษาคุณภาพและการพูดคุยสื่อสารกับลูกค้า
จึงเป็นหลักที่สำคัญในการทำธุรกิจค่ะ
เราก็จะคุยกันก่อนก่อนที่จะผลิตสินค้าออกไปว่าทำตลาดกันอย่างไร

หน้าที่หลักเลยสิ่งที่สำคัญที่สุด
ที่ให้ผู้ที่จะนำไปทำตลาด
หรือว่าเอาไปขายสู่ผู้บริโภคเนี่ย
สิ่งแรกเลยคือคุณภาพนะคะ
ทำสิ่งที่มันมีคุณภาพทานแล้วได้ผล
ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็จะต้องได้ผล
การแข่งขันที่รุนแรงและการเติบโตไปข้างหน้า
บริษัทจำเป็นต้องหาจับเทรนด์การดื่มของผู้บริโภค
ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม
แนะนำให้จับกลุ่มคนรักสุขภาพความงาม
เครื่องดื่มที่เอ่อเรียกว่าเสิร์ฟกันนะครับ
ในร้านอาหารนะครับหรือในบาร์นะครับ
ตรงนี้ เครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ย

เพื่อผสมในการทำเครื่องดื่มเหล่านี้ออกมา
ผมว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่โตค่อนข้างเร็ว

ที่ต้องการของโรงแรมร้านอาหารเหล่านี้ได้

ดังนั้นจึงเล็งหาเงินทุนคือธนาคารกรุงเทพ
ที่ให้สินเชื่อเพื่อธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นกิจการ
และจะเป็น partner ทางธุรกิจกับสถาบันการเงินแห่งนี้ต่อไปค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน